ฝั่งของครอบครัวผู้ตายก็กำลังตรวจสอบอยู่เหมือนกันนะฮะ

มีผู้ชายคนหนึ่งถูกภรรยาเนี่ยแทงจนเสียชีวิต

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด นะฮะ อืม

จะเห็นรถเก๋งคันหนึ่งนะครับ
ที่ขับเข้ามานะครับ คนที่เสียชีวิตเนี่ย
อยู่ในรถคันนี้ด้วยนะฮะชื่อนายสิทธิกรสมบัติทวีศรี
เป็นสามีของหญิงสาวที่ก่อเหตุ ที่ชื่อนันนะอายุยี่สิบห้า
รถเนี่ยขับมาถึงที่บ้านแล้วก็ถอยเข้าบ้าน
ค่ำเมื่อวานนี้นะครับก่อนจะเกิดเหตุแทงกันตายนะฮะ
นี่นะฮะ ประมาณสัก สองสามทุ่มนะครับ
พอถอยเข้าบ้านเสร็จเนี่ย ในคลิปในกล้องวงจรปิด
ที่ถนนหน้าบ้าน ช่วงเกือบสี่ทุ่มนะฮะ
นี่จะเห็นว่านี่ฝั่งภรรยานะครับที่ชื่อนันเดินออกมากับลูกสาวนะ
ลูกสาวอายุเก้าขวบนะครับ

ก่อนที่ผู้ตายที่ชื่อสิทธิกร จะเดินออกมาจากบ้าน

นี่ครับ แล้วก็เดินตามไปเดินตามหลังไปตามถนนนะฮะ
ก็ดูเหมือนกับก็ไม่น่าจะมีอะไร นะฮะ อืม
หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับมีอีกคลิปนึงนะ
ห่างกันสักห้านาที
จะเห็นหญิงสาวที่ก่อเหตุนะครับ
ที่เดินออกไปกับลูกสาวเนี่ยเก้าขวบเนี่ยนะฮะ

สี่ทุ่มเก้านาที
เขาก็จะเดินกลับมาที่บ้านกันนะฮะ
หลังจากที่เดินออกไปก่อนหน้านี้นะครับ
นี่เป็น นายสิทธิกรผู้ตายเนี่ยเดินกลับมาก่อนนะฮะ

จนเวลาผ่านไปนู่นนะฮะ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ภรรยาของเขา กับลูกที่เกิดกับสามีเก่านะฮะ ค่ะ ก็จะเดินกลับ
มาที่บ้าน ทั้งหมดเนี่ยคือไปร้านสะดวกซื้อมากันนะฮะ แต่ก็
ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับตอนที่ถอยรถ
เข้าบ้านแล้วก็เดินออกไปแล้วก็เดินกลับเข้ามา
ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ นี่เข้าไปในบ้านกัน นะฮะ ซึ่งหลังจาก
นั้นเนี่ยในบ้านหลังนี้เนี่ย ประมาณห้าทุ่มนะ นี่เหมือนเธอยังคุย
กับเพื่อนบ้านอยู่เลยนะครับเธอเดินเข้าไปเนี่ย ห้าทุ่มกว่าเนี่ย
เธอใช้มีดแทง นายสิทธิกรสามีใหม่จนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะ

ก่อนที่ตำรวจจะได้รับแจ้งเหตุนะครับตำรวจสพพระประแดงนะ

พอได้รับแจ้งเหตุว่ามีการแทงกันตายก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นนะครับอยู่ที่ตำบลบางครุอำเภอพระประแดงสมุทรปราการ
นี่ครับผู้ชายในคลิปที่เห็นถอยรถเข้าบ้านเดินตามออกไป แล้วก็เดินกลับเข้ามาก่อน
สุดท้ายก็ถูกแทงด้วยมีดปอกผลไม้ เข้าใต้ราวนมซ้ายนะฮะ ตัดขั้วหัวใจนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในบ้าน มีดปอกผลไม้เนี่ยเป็นมีดยาวประมาณยี่สิบสามเซนติเมตร ค่ะ
ตกอยู่ข้างศพของเขานะครับ ในที่เกิดเหตุมีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะฮะ นี่
ทางชุดพิสูจน์หลักฐานมานะฮะสพพระประแดง

แล้วก็ทางป่อเต็กตึงก็มาด้วยนะครับ
ในการชนะสูตรศพเบื้องต้นแล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
ที่นิติเวช ส่วนคนก่อเหตุก็คือภรรยาของเขา ก็คือนันนะ รอมอบตัวอยู่ที่บ้าน

ชี้มีดให้เจ้าหน้าที่ดู แล้วเธอก็อ้างว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กันสามคน
มีเธอกับลูกสาววัยเก้าขวบที่เกิดกับสามีเก่า
และผู้ตายคือนายสิทธิกรที่เป็นสามีใหม่
สิทธิกรสามีใหม่เนี่ยเธอบอกว่ารู้จักกันทางโซเชียลทางโลกออนไลน์ นะ
แล้วก็เนี่ยมาคบหามาอยู่กินด้วยกัน
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าทะเลาะมีปากเสียงกัน
เธออ้างว่าสิทธิกรสามีใหม่เนี่ยขี้หึง ชอบหวาดระแวงว่าเธอจะไปมีคนอื่น
ทั้งที่ความจริงแล้วเธอไม่มีอะไร
เธอก็เลยบอกให้สิทธิกรเนี่ยออกไปสงบสติอารมณ์นอกบ้าน
ส่วนตัวเธอเนี่ยขึ้นมาอยู่บนชั้นสองนะฮะ
แต่ผู้ตายไม่ยอมออกไปสงบสติอารมณ์
มนะมาตามรังความเธอตามเข้ามาถึงในห้องนอน
จนมีการทำร้ายร่างกายกันที่ชั้นสองของบ้าน
แล้วก็ไล่ตามกันมาลงบันไดมาถึงชั้นหนึ่ง
บอกระหว่างที่ทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกัน
ข้าวของในบ้านก็กระจัดกระจายหมด
เธอก็พยายามห้ามให้สิทธิกรเนี่ยหยุด

แล้วไปเอาผ้าห่มเนี่ยมาคลุมตัวเธอด้วย
ค่ะ นี่เห็นไหมฮะเธอบอกเนี่ย
ทะเลาะกันอารวาสกันแบบ

อ้างว่าตอนนั้นเธอก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ

เข้าราวนมด้านซ้ายนะฮะหน้าอกนะฮะ
คั่วหัวใจในครั้งเดียวเลย

เธออ้างว่าตอนที่มันมีเหตุการณ์ทะเลาะกันเธอก็เตรียมมีดปอกผลไม้เอาไว้ใกล้ตัวก่อน
แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเตรียมไว้เพื่อจะฆ่าสามีนะ
แค่ต้องการเอาไว้ขู่เอาไว้แบบกะจะแทงให้เขาหยุดอะ
เพราะเธอถูกเอาผ้าห่มคลุมตัวอยู่เธอก็แทงเข้าไป
สุดท้ายมันตัดคั่วหัวใจเลย
พอแทงไปแล้วเธอก็โทรแจ้งรถพยาบาลเองนะ
แล้วเธอก็โทรเรียกน้องสาวให้มาหาที่บ้าน
เพื่อให้มาเป็นเพื่อนช่วงรอรถพยาบาลรอตำรวจ
แล้วเธอก็รอมอบตัวกับตำรวจ
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ
คือผู้ตายไม่มีสิทธิ์จะมาพูดมาชี้แจงมาอธิบายอะไรแล้ว

ในบ้านก็ไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ติฮะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ

นี่อาคารพาณิชย์ตรงนี้นะฮะอยู่ริมถนนที่พระประแดงสมุทรปราการ
ทั้งคู่เนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่ได้สี่เดือนนะครับ
ชาวบ้านบอกว่า เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงทะเลาะกันจากในบ้าน
เสียงที่ลอยออกมาจากบ้านหลังนี้เนี่ย ได้ยินเสียง เหมือนกับพูดไปว่า
เรื่องของกูมึงนึกว่ากูไม่กล้าเหรอนี่
จากนั้นได้ยินเสียงคนร้องเหมือนกับมีอาการบาดเจ็บ
มารู้ตอนหลังก็คืออ้าว นี่เขาแทงกันตายฆ่ากันตายซะแล้ว
เสียงผู้ชายค่ะแล้วก็สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงว่าอะไรนะ
เหมือนแบบว่ามึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรออะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็เสียงตึ้งตึ้งตึ้งเสียงดังโคมแบบดังเหมือนกันนะคะใช่
ก็เหมือนก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมามั้ง
ทางตำรวจนะฮะคุมตัวภรรยาของผู้ตายที่เป็นคนแทงเนี่ย
ไปสอบปากคำที่โรงพักนะครับ ตอนนี้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นเอาไว้ก่อนนะฮะ
ส่วนเธอบอกว่าเธอก็ถูกทำร้ายเนี่ยเธอก็ ช้ำเหมือนกัน
ร่องรอยบาดแผลต่างให้เจ้าหน้าที่ดู ตอนนี้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นไว้ก่อนนะครับ
แล้วเธอก็บอกกับติบอกนี่เธอถูกทำร้ายด้วยนะ
และไม่มีอะไรจะพูดเอาเป็นว่ายืนยันว่าไม่ได้เจตนาจะฆ่าเขาตาย
อยากขอโทษไปยังครอบครัวของผู้ตายด้วย ท่านผู้ชมครับ
ศพของนายสิทธิกรนะครับตอนนี้ญาติรับมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดบำรุงรื่นนะฮะ แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เราได้คุยกับคุณลุงของผู้ตายนะครับ บอกว่าปกติหลานชายเป็นคนใจเย็น
เชื่อว่าหลานชายไม่ใช่คนทำร้ายผู้หญิงอย่างแน่นอน ตอนนี้ยังติดใจอยู่
ไม่เชื่อว่าคนก่อเหตุเมียของหลานชายเนี่ยจะทำไปเพราะป้องกันตัวตามคำกล่าวอ้าง
ถ้าป้องกันตัวเนี่ย ทำไมมันแทงแม่นจังเลย
เข้าแบบ ราวนมด้านซ้ายตัดคั่วหัวใจเลย หรือจะอ้างว่าถูกผ้าห่ม อืม
คลุมอยู่อะไรอยู่แต่แบบโอ้โหมันจะเข้าปึ๊กเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ
อีกอย่างหนึ่งที่ติดใจก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ที่แทงกันตายเนี่ยตอนห้าทุ่ม ทำไมฝั่งญาติญาติของผู้ตายมารู้กันอีกทีตอนตีสี่
เอาลองฟังดูนะฮะ ถ้าป้องกันตัวถามว่า
ทำไมต้องเอามีดไปไปไปไปไปแทงที่เข้าที่นี่เข้าใจปะล่ะติดใจสิครับเพราะว่ามันมันมัน
ถามว่าหลานทั้งคนมันจะไม่ติดใจเลย
มันเป็นไปไม่ได้หรอก เรื่องของการที่เขามาแจ้งช้า ใช่ครับมันทำไมถึงมาแจ้งเราช้า
เรื่องเนี่ยมันเกิดห้าทุ่มห้าทุ่มหรือไม่ก็ไม่เกินเที่ยงคืนประมาณ
แต่เรารู้มาตอนตีสี่ อ่าตำรวจจะต้องขยายผลต่อไปนะ